มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับองค์นี้

เพื่อนก็บอกว่าตื่นขึ้นมากลางคืน

แล้วก็เห็นตรงปลายปลายเตียงอีกฝั่งหนึ่งอะ

แล้วเพื่อนว่ากำลังจะหันหน้ามาหาเพื่อนอะ

แล้วก็แบบด้วยสมมุติว่าเราเราไปเลย

ผมก็เลยบูชา รักษา ไว้ ใช่ครับ รักษาเก็บเลยบูชา เลย นะฮะ

จริงแล้วนอกเหนือจากองค์พระพิคเนธแล้วนะครับ
คุณเก่งเองยังบูชาองค์เฮ่งเจียแล้วก็นาจาด้วย

ก็จะมีนาจาหรือว่าเทพเองเจีย
ก็เป็นโซนที่โซนจีนบ้างนะครับ

แล้วก็ดูแลแล้วก็เชื่อ

องค์นี้ไปเดินแล้วก็สะดุดตาก็เลยเช่ามา
จริงมีคนพอคนทักเราก็เลยอยากจะเอามาไว้บู

คนทักว่ามีเทพเฮงเจียคอยปกปักรักษาอยู่นะครับ

เพราะว่าท่านก็ไม่ทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมฮะ

องค์เทพอีกองค์หนึ่งที่คนทั่วไปไม่กล้าบูชา
เพราะว่าบางคนก็บอกบูชาแล้วจะดี
บูชาแล้วจะทำให้เรามั่นคง
แต่เราจะดุคือองค์พระพิราบแต่เก่งบูชา
คือมีคนเขาให้ผมมา
คือเราเล่นในแง่ของยักษ์เรื่องต่างใช่ไหมครับ
พี่เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาไปที่ที่หนึ่ง
แล้วก็พี่ที่ร้านร้านพระมั้ง
เขาอยากจะให้พระพิราบกับเก๋ง
เขาก็ฝากพี่ที่เป็น พี อาร์ มาให้เก่ง
แล้วพอวันวันที่ได้มาเนี่ยพี่

เขาบอกว่าเออเก่งถ่ายรูปส่งให้พี่เขาหน่อย
เขาจะได้แบบเออขอบคุณอะไรแบบนี้

แตก กระจกแตก

ผมก็วางเก็บไว้ก่อนวางไว้ที่บ้านแล้วเอาไปซ่อมก่อนคือนั่นแหละแต่ผม

จริงนอกเหนือจากองค์พระพิราบแล้วนะ

คุณพ่อคุณเนี่ยวาดเอาไว้ให้คุณด้วยไว้ผู้ชายที่บ้าน
ครับผม รวมถึงได้มีเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นกับชีวิตคุณด้วยนะฮะ ครับ

พ่อวาดรูปนี้แล้วก็เราก็เกิดปีมโรงใช่ไหมครับ

ใช่พ่อก็เลยเอาไปให้เพื่อน

ก็เงินเข้าเขาทำธุรกิจครับ

ก็เกิดสิ่งหัศจรรย์ก็มีรายได้กันเข้ากระเป๋ากันหมดอะ

แล้วแล้วพอเอากลับมานี่เห็น
คุณเก่งบอกว่างงเงินเข้าบ้านเลย

เพื่อนซื้อบ้านขายไปสองห้องได้กำไร

แต่คุณเห็นเป็นเด็กทันสมัยขนาดนี้

ผมว่าเข้าไปแล้วจิตใจสงบดีครับ
เวลาเราเราเครียดเราเหนื่อยความคิดมันวุ่นวาย

เราเข้าไปในวัดแล้วมันจิตใจมันร่มเย็น
ไปแล้วบางทีนั่งสมาธิหรืออะไรแบบนี้

อีกอย่างที่คุณชื่นชอบมากคือคุณชอบปล่อยปลามากเหลือเกิน

เขาบอกว่าให้ปล่อยปลาช่อนนะเก่งก็จะดีมีพี่ที่เขารู้จักกัน

ทำไมต้องปล่อยปลาช่อนพี่เขาบอกว่าปลาช่อนมันมีลักษณะเป็นเหมือน
เป็นปลาใหญ่ด้วยแล้วก็หัวมันเหมือนงูด้วย

เขาบอกมันจะมาช่วยเร็วกว่าปลาอื่น
เขาพูดแบบนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนแนะนำอะไรก็ทำ

แต่ผมก็มีคือผมเป็นคนที่คิดแปลกอะ
คือถึงแม้ผมจะปล่อยปลาเหมือนคนอื่น
ป้าเดี๋ยวไปแล้วนะขอให้แบบพี่ดังนะอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ผมก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรายการมันออนแอร์วันที่เก้ากรกฎาเนี่ยนะ
ขอให้ช่วงที่ผมออกเนี่ยขอให้คนดูไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
ขอให้บังเอิญเปิดมาดูผมทั้งประเทศผมบอกวันนี้
แล้วคนก็บังเอิญเปิดไปดูคุณทั้งประเทศจริง
คือคือผมไม่ได้อธิษฐานให้ดังเพราะผมมีความรู้สึกว่า
การอธิษฐานให้ดังมันเป็นเรื่องนามธรรม
นะผมเอาอะไรก็ได้มันเป็นรูปธรรมผมก็เลยอธิษฐานว่า
ยังไงก็ได้คนเปิดบังเอิญมาเจอทั้งประเทศอะไรแบบนี้

เราจะได้ยินว่าทำบุญไหว้พระเก้าวัด
แต่ส่วนใหญ่เขาจะจำกัดมาให้เราแล้ววัดนี้วัดนี้

บางบางทีอาจจะมีวัดอีกหลาย ๆ วัดที่ที่เขายังต้องการความช่วยเหลืออยู่
ก็จะชอบไปอายุทยาเพราะว่ามีหลายวัด
แล้วก็บางทีก็ทบเป็นสิบแปดวัดครับ

แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไปวัดนี้แล้วดวงเปลี่ยน

แล้วก็เราไปถึงปุ๊บเราก็ถามหลวงพ่อเลยว่า
หลวงพ่อผีดุจริงเปล่าอะไรแบบนี้

ก็ไม่ได้เหมือนวัดอื่นที่เราเคยเห็น

กระแสบุญนำพามาให้เราเจอ
พุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณศรีมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชากิ

หมายถึงว่าท่องแล้วเกิดเขาเรียกว่าอะไร พุทธคุณครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นบทของประจำองค์นี้อะไรแบบนี้

เป็นขององค์นี้แล้วก็เหมือนกับว่ากระแสบุญพามา

เป็นของพระองค์ไหนกระทั่งไปเจอที่หลัง
นอกจากนี้นะคุณยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่หงด้วย ครับ

ก็ไปกราบสรีระของท่านใช่ไหมครับ
แล้วก็กำลังจะกลับกรุงเทพครับ
ก็งานโทรเข้าเครื่องสองงานติดกันอะไรแบบเนี้ย อืม
ซึ่งสำหรับเราก็คือเป็นเขาเรียกว่าพุทธคุณที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ขอเล่าส่วนตัวใช่ไหม ตัวเองเนี่ยที่จริงแล้วหลวงปู่หงมาที่บ้านบ่อย เชิญครับ
สมัยคุณปู่คุณย่าหลวงปู่หงมาสวดให้ตั้งแต่เด็กเลย
แต่เราก็เป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยก็ไม่เคยสนใจหลวงปู่หง
ปู่ย่ามาโอ้ฉันจะนอนพระมาสวดทำไม
จนวันหนึ่งก็เริ่มโตขึ้นมาเมื่อประมาณสี่ ห้า หกปีที่แล้ว
ภรรยาของท่านศรีวราคุณหนุ่ม ที่เป็นรองผบตร.
เป็นอาแท้ๆมดดำก็เอาแบงค์แบงค์หนึ่งหลวงปู่หงเขียนยันมาให้
เขียนยันมาให้ทั่วไปเลยบอกว่า ให้มดดำเนี่ยเก็บแบงค์แบงค์นี้ไว้นะ
แล้วเดี๋ยวจะมีเงินล้าน จะมีเงินหลาย ๆ ล้าน ณตอนนั้นน่ะ
ทำพิธีกรเทปหนึ่งก็ สามพัน สี่พัน บาทกล้าพูดเลยค่าตัวเราสมัยก่อนก็ถูกอะ
จนภรรยาของท่านศรีวราเนี่ยที่ชื่ออาอึ่งเป็นอาแท้เอาแบงค์นี้มาให้
อยู่ดีดีค่าตัวอีเวนต์ก็กระโดดขึ้นไป ระดับหนึ่ง ได้แบงค์นี้มาจนตัวเองอะ
จำได้ว่า มีเงินอะ เป็นสิบสิบล้านบาทเลย อืม จากตัวเองอย่าอย่าไปนับครอบครัวนะ
แล้วเขาก็ให้มาอีกสิ่งหนึ่งคือแหวน ภรรยาอาอึ่งเนี่ยอาอึ่งก็คือภรรยาของท่านศรีวราเนี่ย อืม

แหวนหายไปพี่

หายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อหาย

พี่กำลังตื่นเต้นกับภาพวาดของพ่อเขาใช่ไหม

ก็คือเราสัมภาษณ์กันไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วอ่าครับ
พี่ไม่ได้คิดไปเองนะ

เพราะไม่สบายใจเลยว่า

ที่สุดเมื่อมากราบไหว้รูปนี้ปุ๊บ พี่หนุ่ม
กลับไปแหวนวางอยู่หัวเตียงเลยอะ

ครับ นี่คือแหวนหลวงปู่หง

ของตัวเองที่ได้เจอท่านนะฮะ
คือท่านไปป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราช

เอาแหวนของคุณพระดำเนี่ยไปไว้กับท่านเหมือนกัน

ให้ท่านแบบ แขวนเราอยู่ใต้

ผมได้มีโอกาสแวะไปที่โรงพยาบาลบำรุงราช

ปลงผมของลุงปู่หงพอดี

ผมเดินทางไปอังกฤษ ปรากฏว่า

ภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนั้นเนี่ยก็คือเป็นวันสุดท้าย

แปลกมากนะฮะตอนแรกผมไม่อยากจะเชื่อ

ผมก็ได้มาไม่เยอะหรอก ประมาณกระจุกหนึ่ง
ผมก็เอามาใส่ในเหมือนกับเป็นโถแก้ว

ตอนที่ที่ปลงไปเนี่ยผมท่านเนี่ยเปียกน้ำ
หรือเปล่า แล้วพอวันนี้แห้ง
มาเยอะมากแต่ก็ไม่น่าจะใช่
ผมจำได้ว่าได้มาน้อยมากเลย

คุณมดดำได้อะ นี่คือ
ประสบการณ์เราสองคนซึ่งก็แปลก

ปู่หงเก็บไว้บ้างไหมฮะ เป็นลูกศิษย์ท่านให้ ครับ ผมก็ เก็บไว้
ก็จะเป็น โอ้คุณเยอะเหมือนกันนะ คุณหนักเหมือนกัน
ก็เขาให้มาแล้วครับลูกศิษย์ท่านให้มา
ก็จะสาลิกาสาหลวงปู่ก็จะเรื่องตะกรุดสาลิเรื่องสาลิกาสาลิกาจะดัง

เขาบอกสาธิกาจะมีด้วยกันสองแบบ
หลวงปู่หงนะครับก็คือเป็นตะกรุดไว้เก็บบูชาไว้กับตัวเอง

ใช่แล้วท่านบอกว่าเจ็ดวันห้ามคุยกับเพศตรงข้าม

มารผจญก็จะเยอะขึ้นแต่ผมทำขั้นนั้นไม่ได้

ก็เลยใช้เป็นตะกรุดไว้บูชาแทน

คาถาของหลวงปู่หง ใช่ครับผมก่อนออกจากบ้านก็จะ

แต่เห็นบอกว่ามีอีกวัดหนึ่งนะฮะ

โคกเจดีพระอาจารย์วิชัยครับ

เขาจะมีขั้นตอนก็คือครึ่งวันแรกเขาจะดูดวง
แล้วครึ่งวันหลังเขาจะสะดอกเคาะกัน

คนมาจากทั่วประเทศเลยมานั่งมานั่งปูเสือ
รอกันมาจากต่างจังหวัดอะ

ก็เข้าไปก็ท่านก็คุยท่านก็ใจดีนะ

แล้วก็อยู่ครึ่งบ่ายเราก็สะดอกเคาะ
ใช่ไหมผมเข้าไปสะเดาะเคราะห์ยังสะเดาะเคราะห์ไม่เสร็จเลย
คนดูแลผมอะโทรศัพท์เข้าพี่มดดำ อืม

พูดจริงสิบงานจริง

เข้าไปยังไม่ทันจะออกเลยอะวันนั้นอะสิบงานอะ
อีกวัดหนึ่งนะฮะที่สุรินทร์ สุรินทร์
ศรัทธามากกับงานวัดอะไรฮะ
วัดสังมงคลครับหลวงพ่อยาครับ
ก่อนที่ท่านจะมาบวชเนี่ยท่านเป็นสายศึกษาด้านเขมร
แล้วก็ท่านก็มาอยู่เป็นวัดเหมือนวัดป่าเนอะ

ชื่อเสียงของท่านก็ดังพอสมควร
แล้วก็ท่านยังอายุน้อยอยู่สามสิบกว่า
แล้วก็ที่เรารู้สึกว่าเป็นปฏิหารก็คือ

แล้วก็ลูกศิษย์ท่านก็บอกว่า
แบ่งเกษาท่านมาท่านเพิ่งปลงมา

แล้วก็เขาก็ให้มามันก็เป็นผลึกเลย

อันนี้จากเส้นผม

คือตอนผมไปมันเป็นมันเป็นผลึกน้อยแต่ไม่เยอะขนาดนี้

ลูกศิษย์เขาก็ไปกับเก่งแล้วเขาก็บอกว่า

เพราะว่าเพราะว่าวันที่ไปไปรับผมเนี่ย

คือเขาให้ผมถอดเสื้อเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องศักดิ์เพิ่มไง
แล้วท่านก็บอกว่าเอ้า

พี่ก็บอกเออทำไมไม่ห้อยอะเขาแย่งกันมากเลยนะ

คือใส่ทิชชู่มา คือหมาก
แล้วมันก็เปียกใช่ไหมแล้วเราก็ไม่รู้ว่า

รู้จะดูแลยังไงไงใช่ไหมแล้วเราก็กลับมา

ผมก็บอกว่าน่าจะอยู่ที่หิ้งพระมั้งหลวงพ่อ

ไปที่หน้าหน้าของที่ปกติวางไว้

เนี่ยมันมีแบบนี้ มันมีผลึกอยู่ข้างใน

อันนี้คือคุณรับมากับมือนะ
เห็นไหมเห็นไหมแว๊บอะเออ

คือผมสาบานได้ว่าตอนคายออกมาเป็นเปียก
แล้วผมดูแล้วไม่มีอะไรจริง
ผมว่าเขาบอกว่าเกิดจากการที่ท่าน

นั่งสมาธินั่งวิปัสสนาว่า

สสารต่างที่อยู่ในร่างกายท่านเนี่ย

เราดูแล้วเนี่ยคุณเป็นคนรุ่นใหม่

แต่คุณมีความเชื่อเก่าอยู่ในตัวคุณ
เยอะมากคิดว่ามันขัดแย้งกันบ้างไหมฮะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่

ในขณะที่เทคโนโลยีก้าวก้าวก้าวล้ำไปข้างหน้า
เราก็ยังมีความเชื่อที่ยังอยู่ในสังคมอยู่

เด็กวัยรุ่นในสมัยนี้ก็จะมีบางกลุ่มที่ยังมีแบบนี้ด้วยเหมือนกัน

คุณเก่งทัชยะในวันนี้เนี่ยนะครับ

เดี๋ยวจะตามไปขอรูปพุทธที่บ้าน

สำหรับกติการ่วมสนุกง่ายมาก
ใครอยากโชคดีได้บินไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิด